ก็เพิ่งรู้ตอนเขาโทรมาเล่าให้ฟังไงค่ะ
เขาก็มาสารภาพเลยว่าเขาไปปรึกษาพี่หนุ่มใช่ไหมใช่
ตอนตอนที่วางสายจากน้องนายไปเป็นความรู้สึกยังไงเอ่ยยิ้ม หรือว่าแบบงงหรือว่ายังไง

เลยจนแบบเออมันก็มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ
เงี้ยกัน เรามองว่าตัวเปิดอย่างพี่หนุ่มอย่างเงี้ย

นั่นน่ะสิคะจริงๆเฟิร์นรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วย
ไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาสารภาพอะไรอย่างงี้กับหนู

ในเมื่อนายเขาแบบเขารู้สึก ว่าเฮ้ยเขาความรู้สึกกับเรา มันมากกว่าเพื่อนแล้วอย่างคนทั้งประเทศรู้เลยนะ

โอ้ จำได้ แม่นเนอะ ก็ อยาก มีเรา ตลอด
ก็เราก็รู้สึกรู้สึกดีค่ะรู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษอะไรอย่างงี้
เราก็รู้สึกพิเศษกับเขามานานแล้วหรือว่าเพิ่งไปแบบคลิกๆกัน

ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามตอนที่เขาโทรมาบอกว่าเขาจะจีบเราเราตอบอะไรเขาไป

เหมือนมันตกใจอะแล้วก็ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนั้นก็แบบหัวเราะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมหัวเราะหัวเราะมันเขินแก้เขินหรือยังไง

อันนี้ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะ
อยากรู้ ว่าเรา เอางี้ เฟิร์น ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นแค่พยักหน้าพอ

อย่างจริงๆคนก็บอกว่าทางมันเปิดตั้งแต่แม่แม่หมูเชียร์ให้จีบแล้ว
แม่หมูเปิดทางให้แล้ว ความสนิท สนม เออ ซ้อม ลดน้ำสั่งด้วยนะ
การแบบว่าแม่แบบเหมือนเปิดโอกาสให้เราแบบเหมือนสนิทกัน

มันก็เหมือนแบบทางสะดวกทุกอย่างมันสะดวก
มันเพียบพร้อมไปหมดเลย

Open เราตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอเรา
เอ็นดูเราอะ แม่หมูไฟ เขียว อ๋อ
ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เจอแม่อยู่กับแม่
แล้วได้คุยกับแม่ไหมหลังจากนายเขามาแอบประกาศชอบเรา

อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วแม่ว่าไง?

แล้วถูก ไหมหลังเป็น ข่าว คุยกับแม่แล้วคุยกับ แม่แล้ว แล้วพอหลังจากนี้ไปควา
สัมพันธ์มันจะดูแบบเหนือไปอีกระดับจากเพื่อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมะเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็

ที่คนก็ยังไม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง

อยากให้เราสองคนค่อยคุยกันไป

เป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมดาที่สุดนะคะ

เหมือนกับว่านายเขาก็รอมา
แบบหลายปีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตัวเรามองว่ามันก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วไหม
ว่าเออเขาก็โอเคกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย

มากเลย ตอนนี้เรียก เออเออ
อย่างอย่างเงี้ยเฟิร์นเขาเขินไหมเพราะว่าด้วยความที่เราอะ

แรงนะ ไม่หมายถึงไงที่ผ่านมาเราโสดตลอดไง
ในวันนี้มันเริ่มมีความรักมัน มันรู้สึกยังไง

ค่ไหน ก็ฝนว่า

แล้วก็คือส่วนตัวก็รู้สึกว่า

แล้วก็มันสิ่งที่เรามีกันเป็นพื้นฐาน

แต่ว่าเราอยากไม่ทันการเริ่มเลยเนอะ

ว่ามันมีทั้งคนที่แบบคอยเชียร์เรา

เป็นเรื่องที่น่ารักแล้วก็เป็นเรื่องที่

ว่าสุดท้ายหลายๆคนอะเขาก็บอกว่าจะเหมือนในหนัง อนาคตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจบเหมือนในหนังอะไรเงี้ยเราคิด

ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวสำหรับตัวเรายังไงบ้าง ก็

ไปนี่มันเพิ่งก้าวแรกจริงๆค่ะที่ทุกอย่างมันเพิ่งแบบพัฒนาขึ้น
ก็อยากให้มันค่อยเป็นค่อยไป

เรียบง่ายแล้วก็ธรรมดามากๆ เออ
จีบเรามันก็จะมีเพจแบบว่าทวงคืน ทวงคืนใบเฟิร์น แล้วก็มีเพจทวงคืนน้องนาย ด้วย ตรง นี้เราจะกำมือใครก่อนระหว่างน้องนายกับ แอดมินที่เขาจะทวงคืนเรา เราจะ holding
เหตุการณ์นี้ยังไง ถูกแล้วเธอเธอมาตรงนี้ center อะต่อต่อ ต่อ เออ เออ ฮะ ไม่ ไม่เอาแย่เอาแย่งกันเนี่ย อะ ยืนกลาง

แล้วก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนแบบ

คอยคอยเชียร์คอยสนับสนุนแล้วก็คอยทวงคืน

ทวงคืนกันตลอดไปนะคะ สนุกดีชอบอ่านค่ะ
จุดจบมันจะเหมือนคู่แดนแพตตี้ไหมคะ ครับ
ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
ตอนนี้ใจเรามันขนาดไหนครับเฟิร์นมัน มันว่างมาหลายปีฟูไหม
แล้ววันนี้มันแบบมันมีคนมาเติมเต็มมันแบบยังไงบ้างคะ

อืม

ยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะ เขาก็ถ่ายละครอะไรอย่าง

นายกันอะไรอย่างเงี้ย เรามีอย่างนั้นบ้างไหม

ก็เราก็ยังรอดอยู่ ค่ะอ่าเราก็จะมาเจอนักข่าวแบบนี้แหละ
ลน เออตอนนี้ก็คือหลัง

ศัพท์ ค่ะ ค่ะ อย่าง เดียวเพราะอะไร เพราะมัน
น้องนายถ่ายละคร นายทำงานใช่ จริงๆเรามีอะไรจะฝากถึงน้องนายบ้างไหมเพราะน้องนายก็ยังฝากมาให้พี่มาถามใบเฟิร์นมีอะไรจะฝากถามน้องนายบ้างไหมพี่ไปถามให้ ไม่มีแล้
ดีกว่าค่ะ หรือว่าเราคุยกันไปหมดแล้ว วันที่นั่งดู คลิป วันที่นั่งดูคลิปนายให้สัมภาษณ์อะแล้วเขาออกมาพูดแบบนั้นน่ะ เป็นยังไงคะอาการ

เขาขออนุญาตพูดเรื่องหนูได้ไหม
หนูก็โอเคแต่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดตรงขนาดนั้นนะ ดูกี่รอบวนไปครับ สองโอ้ สองค่ะ

อย่างความสัมพันธ์เรียกว่านับหนึ่งได้ไหมใบเฟิร์น ได้

เออนับหนึ่งแล้วเนอะเดี๋ยวก็มีสองสามสี่ห้าหก

ก็คือนับหนึ่งจากเพื่อนเป็นแฟนใช่ไหมพี่เข้าใจถูกไหม โอ้ยก็มัน

ค่ะก็ที่แบบได้ลองคุยลองรู้จักกันอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ก็บอกแล้วว่าถ้าคุยกับใครก็จะมาบอกไง อ่าบอกใคร
บอกโซเชียลเลยไม่ต้องบอกใคร
ยังไงนะก็คือเป็นเพื่อนสนิทที่สุดนะตอนนี้
คือเฟิร์นก็ไม่ได้ไปหาคำเรียกเขาอะเนาะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสเต็ปที่ดีแค่นั้นเอง

รอบนี้เฟิร์นจะฝากบอกอะไรนายผ่านสื่อไหมคะ
ไม่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปบอกด้วยตัวเอง

ได้ เอออะแต่เอาเลยงาน
ก็ให้ติดตามเนาะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคู่เราเนาะ จ้าก็ใคร

แล้วก็ยิ่งอยากฝากขอบคุณค่ะกับทุกคนที่คอยตามคอยเชียร์คอยสนับสนุนมาก่อน
แล้วก็สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงด้วยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ
ทุกอย่างก็แฮปปี้ดีค่ะมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
นี่หลังจากนี้ก็แซวได้อะไรได้

แพ้กุ้งเหรอวันเนี้ยอ๋อ อะอะอะเรื่องราวดีๆไปแล้วนะคะ ติดตามการ อย่าแซวเยอะ พอแล้ว แพ้ไฟแดด แรงไฟ แดดแรง
เรื่องราวดีเป็นแล้วนะคะติดตามการ

งเนาะแต่จริงๆแล้วคือมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไร

กันอยู่แล้ว ค่ะ อืม จริงๆในคลิปนั้นก็คือจริงๆพี่เขาก็ไม
ได้กระชากแรงถูกไหมมันเป็นเหมือนแบบ acting เราด้วยใดใช่ ใช่โอ้จริง การแสดงกันหมด

ค่ะ พี่หวานเครียดไหมเพราะจากที่แบบเป็นกระแสแล้วคนไปโจมตีพี่หวานว่าพี่หวานอะไรเงี้ย

แนวแนวนี้อยู่แล้วถูกไหม ใช่ค่ะแต่ว่า

ดาเนาะ

เออ เออ เออลูก

จ๋า

ทำ mini heart หน่อยก็ได้
เขินมาเขินเว้ย เขาก็มี

หน่อย แป๊บนึงแป๊บนึงกดเออเออเออนั้นเออไม่

คนจะพึ่งนะลูกพี่ยังไม่ได้

บอกว่า ทำไมอะ พี่เปิ้ล เก่งหมด

ช่องอะไรช่องสาม

ขอให้อยู่แก้ม
เออ

ล่ะ ได้สิ ช่องแปดช่องแปดช่องแปด

สวย เหมือนดาราเลยอะ เดียว
อะแล้วเมื่อกี้สามใคร
ไปงานไปเร็ว
แนน ไปกับแนนไปส่งแนนเนี่ย ไปไหนต่อ
ใบเฟิร์นขอแตะ

อย่าลืมชวนชวนแข

ใช่ ไง